วันนี้มาติดตามที่เรื่องแรกของการแข่งขันวันแรกนะครับ
ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ

วันแรกของการเปิดการแข่งขันนะครับ
ได้รับเกียรติจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ให้เกียรตินะครับทรงเป็นประธานในการเปิดการแข่งขัน

ในการแข่งขันศิลปะบังคับมานั้นทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม
คว้าแชมป์ได้ทั้งประเภทบุคคลและก็ประเภททีม
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand สองพันสิบหก ที่สนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ ซึ่งในพิธีเปิดการแข่งขัน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการนโยบาย

ม้าประเภทศิลปะการควบคุมม้าประกอบดนตรี
ซึ่งทรงออกแบบท่าทางการเคลื่อนไหวด้วยพระองค์เอง
และทรงควบคุมม้าให้ทำท่าทางตามที่กำหนด
ด้วยความนิ่มนวลและสอดคล้องกับดนตรีเป็นอย่างดี
แสดงให้เห็นถึงพระวิริยอุตสาหะในการฝึกซ้อม
และทรงพระปรีชาสามารถด้านการทรงม้าอย่างเชี่ยวชาญ
จากนั้นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ได้ทอดพระเนธนิทัศกาลการแข่งขันขี่ม้า
ซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่พระบรมวงศานุวงศ์กับการทรงม้า
หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ และสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย
กองกองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
เป็นกองพันธุ์ที่จะต้องแห่นำตามเสด็จ
จัดขบวนเกียรติยศ รับ ราชอาคันตุกะ
เสด็จมาเยี่ยมหรือมาเยี่ยมประเทศไทย
แล้วก็เวลาปกติก็จะต้องมีหน้าที่ดูแล
เกี่ยวกับเรื่องการมาส่งม้าของราชวงศ์
หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
การแข่งขันครั้งนี้เป็นปีที่สี่
สิริวัณวรีนารีรัตน์ทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ
ซึ่งผลการแข่งขันหนึ่งรายการเด่นในวันนี้
พันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุธเทวา
เลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย
นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติผู้มากประสบการณ์
พาทีมชมรมขี่ม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์
คว้าแชมป์ศิลปะการบังคับม้า

ก็คือการแข่งขันประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
ชิงรางวัลของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ค่ะ
จะแข่งขันถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้

ถ่ายทอดสดในพิธีปิดการแข่งขัน
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี

กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์